กลับไปดูบรรยากาศนะครับที่ชาปนสถานชั่วคราวที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ซึ่งกำลังมีการเก็บเท่าอาถิของหลวงพระคูณเพื่อนำไปลอยอังคารที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเข้าไปเก็บเท่าอัฐิพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยการเผาสรีระสังขารของหลวงพระคุณนั้นใช้เวลาตั้งแต่สี่ทุ่มสิบห้านาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมาจนไปถึงเวลาประมาณตีสาม

โดยตลอดระยะเวลาที่ไฟลุกโชนอยู่นั้นเกิดปรากฏการณ์ต่างมากมาย
ตามความเชื่อของประชาชนทั้งลักษณะของเปลวเพลิงที่เป็นรูปร่างคล้าย
กับตัวนกหัสดีลิงบินออกจากเตาเผาแล้วก็เป็นรูปของหลวงพระคูณ
ตามที่มีการปรากฏในสื่อโซเชียลนะครับ
เช้านี้ทางคณะผู้จัดงานได้นำแผงเหล็กไปกันพื้นที่เอาไว้
ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้าไป
ตั้งแต่ช่วงตีห้าที่ผ่านมานะครับก็มีการทำการเปิดเตาเผา
ขณะที่ชั้นล่างของเตาเผาเองก็มีกล่องสแตนเลสขนาดความยาว สองจุดสี่ เมตร

เพื่อนำเท่าอาทิตนั้นออกมาทั้งหมดแล้วก็จะปิดฝาล็อกกุญแจอย่างแน่นหนา
คลุมด้วยจีวรพระวางดอกไม้สักการะก่อนนำเท่าอาทิตนั้นไปบำเพ็ญกุศล
หลังจากที่ทำพิธีบำเพ็ญกุศลเสร็จแล้วก็จะยกกล่อง
ตนเลสบรรจุเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณขึ้นขบวนรถออกจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นไป
ลอยอังคารที่ลำน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะครับ หลัง
จากเสร็จสิ้นพิธีการนี้กระบวนการต่อไปก็จะเป็นการก่อสร้าง
ตะแกรงขนาดใหญ่มาวางครอบเตาเผา
นะครับที่มีการถวายเพลิงโดยโครงสร้างของตะแกรงที่ทำ

จะมีขนาดสามคูณสี่เมตรปิดครอบเตาเผา
และพื้นที่โดยรอบฐานของตัวนกหัสดีลิง
ป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้าไปเก็บเท่าอัฐิต่าง
หรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบริเวณนี้
ระหว่างที่รอการก่อสร้างเป็นอนุสรสถานอย่างเป็นทางการ
หลังจากปิดพื้นที่แล้วก็จะมีการจัดเวรเฝ้ายามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
สำหรับพื้นที่บริเวณเตาเผาแห่งนี้เมื่อก่อสร้างเป็นอนุสรสถานแล้ว
เผาต่างจะยังคงอยู่ที่ตำแหน่งเดิม
มีโรงแก้วแล้วก็อุปกรณ์ต่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ
ก็จะมาประดิษฐานเอาไว้ที่แห่งนี้
เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาประวัติความเป็นมา
แล้วก็ให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชากันต่อไปนะครับ